คราวนี้คุณผู้ชมครับเราไปดูกันต่อว่าบรรยากาศล่าสุดนี้นะครับ
ที่พุทธมณฑลนั้นบรรยากาศเป็นอย่างไร
หลังจากช่วงบ่ายที่ผ่านมาอากาศก็ร้อน
ดูเหมือนกับว่าอารมณ์ทั้งทางฝ่ายของผู้ไปชุมนุม
และฝ่ายของที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไปดูแลความเรียบร้อย
จะมีการประทะกระทบกระทั่งกันเป็นระยะระยะ
เราติดตามสถานการณ์ล่าสุดนี้พร้อมกันกับคุณดิตรดาวิชัยดิษฐ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับ
บรรยากาศที่พุทธมณฑลในขณะนี้นะคะ

ทั้งคณะสงฆ์รวมไปถึงคารวาสนะคะต่างเปล่งเสียงสาธุออกมา
หลังจากที่ได้ยินการประกาศจากบนเวทีค่ะ
เราจะไปชมภาพสดในตอนนี้เลยนะคะ
ภาพสดในตอนนี้ค่ะคือบรรยากาศนะคะของประชาชน
และคณะสงฆ์ค่ะที่มารวมตัวกันในวันนี้นะคะ
ล้มการปกครองคณะสงฆ์ไทยค่ะซึ่งในตอนนี้นะคะ
ก็เป็นบรรยากาศการแยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ
หลังจากที่บนเวทีนั้นมีการประกาศว่าทางรัฐบาลเองได้ยอมรับสังคมติที่
ทางพระธรรมเมธีเอ่อขออภัยค่ะพระเมธีธรรมาจารย์นะคะ
ได้ไปยื่นเสนอต่อรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
และสำหรับในตอนนี้นะคะดิฉันจะนำคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศ
การรวมตัวกันของคณะพระสงฆ์ในเวทีสัมมนาสกัดแผนล้มการปกครองคณะสงฆ์ไทย
ที่ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะได้ย้ายออกมาจัดบริเวณที่ลานพระพุทธรูป
พุทธมณฑลในช่วงเย็นค่ะแล้วก็ใช้เวทีนี้ในการแถลงข่าวนะคะ
แล้วก็เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ
พระเมธีธรรมาจารย์ได้อ่านแถลงการวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้
เข้ามาแทรกแซงคณะสงฆ์และจับจ้วงดูหมิ่นมหาเถรสมาคมและพระมหาเถระ
การใช้กฎหมายเข้าควบคุมและตรวจสอบคุกคามคณะสงฆ์นะคะ
พร้อมกับเสนอให้รัฐมนตรีโดยอ้างสังคมติ
ที่ประชุมคณะสงฆ์จากทั่วประเทศด้วยค่ะ
เราจะนำคุณผู้ชมไปฟังเสียงนะคะ
สำหรับเสียงของพระเมธีธรรมาจารย์ค่ะ
ที่ได้ประกาศสังคมติที่จะยื่นต่อรัฐมนตรีค่ะ
ห้ามหน่วยงานภาครัฐเข้ามาก้าวก่ายเรื่องทางสงฆ์
ขอให้ทำหน้าที่อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา
ตามแบบอย่างบรรพบุรุษไทย
สอง ขอให้รัฐบาลยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติอันดีงามที่กระทำสืบกันมา
คือการดำเนินการใดๆที่เกี่ยวกับการปกครองคณะสงฆ์
ทางรัฐบาลจะต้องปรึกษาและได้รับความเห็นชอบจากมหาเถรสมาคมก่อน
สาม ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรียึดถือดำเนินการตามมติมหาเถรสมาคมที่มีการเสนอนามสมเด็จพระราชาคณะ
เพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช
สี่ ขอให้ทางรัฐบาลสั่งเป็นนโยบายให้หน่วยราชการปฏิบัติต่อคณะสงฆ์ด้วยความเคารพเอื้อเฟื้อ
ไม่ข่มขู่คุกคามคณะสงฆ์ด้วยการใช้กฎหมาย
ห้า ขอให้บรรจุพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติในรัฐธรรมนูญ
นี่คือสังฆมติของเครือข่ายคณะสงฆ์องค์กรภาคีพุทธบริษัทสี่ทั่วประเทศ
กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
หลังจากที่มีการแถลงข่าวเสร็จสิ้นนะคะทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เชิญพระเมธีธรรมาจารย์
นายเสถียรวิพรมหาและคณะเดินทางไปพบกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เพื่อที่จะเจรจาหาข้อยุติโดยเร็ว
โดยทางกลุ่มผู้ที่มาสัมมนานะคะก็ยืนยันว่าจะปักหลักจนกว่าจะได้รับคำตอบที่พอใจ
และในขณะนี้เองค่ะหลังจากที่มีการประกาศนะคะว่าทางคณะรัฐมนตรีนั้น
ยอมรับสังคมติที่ทางพระเมธีธรรมาจารย์นั้นได้ไปยื่นเสนอต่อคณะรัฐมนตรีค่ะ

ประชาชนและพระสงฆ์นะคะต่างก็แยกย้ายไปค่ะ
เพื่อที่จะเดินทางกันกลับบ้านนะคะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่พุทธมณฑลค่ะ
รายงานสดจากพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม

นั่นคือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
ซึ่งเป็นสถานที่ที่บรรดาคณะสงฆ์บางส่วน
รวมทั้งพุทธบริษัทสี่บางกลุ่มนะครับออกมาร่วมชุมนุมเรียกร้อง
เพื่อเสนอสังคามติ ห้า ข้อไปยังรัฐบาล